รูปแบบการแต่งกายของหมอเพลงโคราชจะแบ่งเป็น ฝ่ายชายจะนุ่งผ้าโจงกระเบนที่เรียกว่าผ้าม่วง
เสื้อที่เป็นคอกลมแขนสั้นใส่ได้หลากหลายสี และคาดเอวด้วยผ้าขาวม้าที่ภาษาโคราชเรียกว่า
การเคียนพุง ส่วนฝ่ายหญิงก็จะนุ่งผ้าโจงกระเบนเช่นเดียวกันกับฝ่ายชาย
นิยมสวมเสื้อรัดรูปไม่มีปกที่เรียกว่าคอกระโจมแขนสั้น
ซึ่งทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีสีสันโดดเด่นสวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน